ว่าโรงพยาบาลที่ไหนเขาก็รักษาแบบนี้เขาบอกว่าเป็นนโยบาย อื
ว่ามียาให้กินแค่ห้าวันเขาบอกว่าอย่างนี้
แต่คือคือเขายืนยันใช่ไหมว่าพี่เนี่ยยังมีเชื้ออยู่แน่นอน
ค่ะตอนตอนไลน์คุยกับพยาบาลนะ

คนไข้นะยังมีเชื้ออยู่นะ

หมอที่เขา ดูแลนะตอนคุยไลน์กับเขาก็บอกว่า
คุณต้องไปกักตัวเดือนนึงนะ
แล้วจะไปกักตัวที่ไหนตั้งเดือนนึง
จากโรงพยาบาลบางบัวทอง เขาเขียน ในใบรับรองแพทย์นะ อ๋อ
เขาให้กักตัวตั้งแต่วันที่ยี่สิบหก มี อ๋อ
ครับ แล้วก็ถึงยี่สิบเอ็ดเมษามันก็ประมาณยี่สิบห้าวันค่ะ
เกือบเกือบเดือนแล้วนะพี่นะ ก็คือเออแต่ว่าอย่างนั้นอะ ค่ะ
พี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ว่า คือพี่พี่กังวลอะว่า
เรื่องเรื่องที่แบบว่าเจ้าของที่ห้องเช่าเนี่ย
เขาจะไล่พี่ออกจากห้องใช่ไหมครับ อืม ค่ะเขาให้เวลาแค่สองอาทิตย์ค่ะ
อืมก็คือแบบพี่ก็กังวลนะนะว่าแบบว่าถ้าถ้าพี่ออกไปเนี่ย
พี่ก็ไม่รู้ว่าเชื้อหายหรือยังคือจะไปติดใครไหมอะไรเงี้ยใช่ไหมครับค่ะ
ก็กลัวไปหมดทุกอย่างเลยเกิดว่า เราไปอยู่แล้วเรามีเชื้ออย่างนี้
เราแล้วจะไปเขารู้ว่าเราจะไปเช่าแล้วเขาจะให้เราอยู่เหรอ
แล้วหาบ้านเช่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆวันสองวันแล้วจะหาได้
ใช่ครับพี่ เพราะว่าลูกพี่ก็ต้องทำงานด้วย
แล้วไปอยู่ลึกๆมันก็ไปอยู่ไม่ได้ อ๋อแล้วแล้วแล้วแล้ว
พี่ยังใช้ชีวิตอยู่กับลูกพี่ไหมเนี่ยตอนเนี้ยครับ ตอนนี้ลูกรักษาอยู่
ลูกลูก ลูกลูก ลูกพี่ก็ติดเหมือนกันนะครับ ลูกก็เข้า รักษา ค่ะติดติดจากแม่นี่แหละ
เพราะว่ามันเป็นห้องเช่าแล้วก็นอนอยู่ด้วยกันนะคะนอนห่างกัน ไม่ถึงเมตร อ๋อติด แน่อ๋อ คื
อยู่อยู่ด้วยกันกี่คนครับพี่ สามคนติด หมดเลย ติดหมดติดหมดเลยไหมครับสามคนค่ะ แฟนแล้วก็
แฟนแฟนก็น่าจะติดนะคะเพราะว่าแฟนไปตรวจทีแรกแล้วมันยังไม่เจ
ทีนี้ก็เลย พอมาเจอไม่เจอเขาก็บอกว่า คุณหมอเขาก็บอกว่าให้เฝ้าดูอาการ อีกหน่อย
เดี๋ยวคุณหมอเขาจะโทรมาสอบถามแต่เขาก็มันผ่านไปแล้วสามสี่วันแล้วมัน
เขาก็ไม่โทรมาก็บอกว่าก็เลยบอกตอนนี้พี่ตอนนี้พี่ไปอยู่โรงพยาบาลแล้วพี่ก็เลยบอก
โทรมาบอกแฟนว่าให้ไป มันติดกันทั้งลูกขนาดลูกนอนห่างอยู่ไกลกับ
ตอน ตีสองตีสามมีอาการ ไข้ ลูก ลูกลูก

ลูกสาวค่ะ อายุยี่สิบ ค่ะ อ๋อลูกสาวอายุเท่าไหร่นะครับ

ก็คือหลังจากติดเชื้อปุ๊บที่ทำงานก็ให้ออกเลยใช่ไหมครับ เขา
เขาที่แรกเขายังไม่ออกเขาก็ยังไม่รู้ว่าเขาติด

ที่นายกประกาศว่าให้ปิดห้างปิดอะไรอะ อ่าครับ
ลูกลูกลูกลูกลูกพี่ทำงานที่ห้างอะ

ห้างแถวไหนไม่รู้ที่แรกทำ
พร้อม พงษ์ อ๋อเขาเขาเขาทำงานอะไรครับพี่ นั่งดังๆเลย
ไม่แน่ใจนะคะที่แรกขายรองเท้าชุดหลังมาก็ไม่ได้ถาม
ก็คือแบบว่า ต่างคนต่างก็ทำงานกันก็ กลับมาก็มานอนอยู่ด้วยกัน
ใช้ชีวิตอยู่ในห้องเช่านะพี่นะ อืมแล้ว ค่ะ
แฟนพี่ทำงานอะไรครับ แฟนน่ะทำ ทำ รับจ้างทั่วไปนะทำเกี่ยวกับพวกก่อสร้างต่อเติมนี่
แต่มันไม่ได้ไปทำทุกวันค่ะ ถ้า ถ้าไม่ได้ทำ อืม
แฟนก็จะไปดูมวยด้วยกันนะคะ อ๋อแล้วแล้วแล้ว หลังจากหลังจาก
พี่ไปดูมวยวันที่หกแล้วอะ พี่ไปไหนนอกจากสนามมวยไหม
ไปทุกวันเลยค่ะ ไม่ใช่พี่พี่ไปที่อื่นไหมนอกจากสนามมวยอะครับ
ก็ไม่ได้ไปไหนค่ะ ก็ไป สนามมวยมาก็ เข้ามานอนอยู่ที่บ้าน อ๋อ
แล้วก็ลงไปอยู่ข้างล่างอะค่ะ อยู่ตรงร้านเขาขายส้มตำอืมอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างมันมีร้านขายส้มตำนะคะ อ๋อแล้วแล้วแล้วคนคนที่ตึกพี่เนี่ย
เขาไปตรวจกันไหม เขาไม่ได้ไปตรวจค่ะ ที่ ไปขายส้มตำ อ๋อ เขาเขา
เขารู้ไหมเขาเขารู้ไหมว่าว่าว่าพี่ติด
ครับ เขารู้อ๋อเขารู้เขารู้ค่ะบอกบอกเขาไปตรวจอยู่แต่เขาไม่ไปตรวจแต่เขาก็กลัวแต่เขาไม่ไปตรวจ อ๋อกลัวแต่ว่าไม่ไปตรวจ อืม ค่ะ ก็บอกเขา
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยพี่พี่พี่ก็ไม่ไม่ได้ลงออกไปข้างนอกเลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้ไปค่ะ แล้วแล้วแล้วการการกินนะพี่พี่พี่ทำยังไงครับ
การกินนะคะ การกินที่แรกอะ ใช่ครับ
แฟนไปตรวจมายังไม่ได้รู้ผลใช่ไหมล่ะเขาบอกแฟนแฟนบอกว่า ครับ
พยาบาลบอกว่าผลผลเป็นลบ ก็แฟนก็เลยไปซื้อนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อแต่แฟนพี่ก็ยังใช้ชีวิตเข้าออกอยู่ใช่ไหม อืม แฟนเป็นคนไปซื้อ ค่ะ
ยังใช้ชีวิตเข้าออกอยู่เพราะว่าผลผลมันยัง
ตอนนี้ตอนนี้พี่พี่อยู่ด้วยกันกับแฟนไหมเนี่ย อ๋อ อยู่ค่ะ
อยู่ใช่ไหมตอนเนี้ยว่าผมก็แนะนำ ว่า พี่ แนะนำ ครับ อยู่ ก็นอน ต้อง มันก็ ห้องห้องมันไม่ใหญ่ค่ะ
ต้องกั้นนี่มันนอนอยู่ห้องครัวเล็กๆเองแล้วก็แฟนนอนอยู่อีก ฝั่งนู้น ต่างคน ก็ต่าง อ๋อ อืม มันมัน
มันก็อันตรายพี่เพราะว่าห้องที่พี่อยู่มันยังไม่ได้ทำความสะอาดอะพี่
ค่ะ อืมแต่ลูกลูกสาวพี่ทักไอรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลไหนครับ
บำราศนาดูรนะคะ อ๋อรักษาได้กี่วันแล้วครับ ลูกสาวเข้าไป วันพุธหรือเปล่า
วันพุธ อืม อืมแล้วแล้วเขาเขามีกำหนดไหมว่าเมื่อไหร่ เพราะว่า น่าจะวันพุธนะคะ
ยังไงอะครับพี่ ยังไม่รู้เลยค่ะยังไม่ยังไม่รู้ว่ามีกำหนดหรือเปล่า อืม
อืมก็คือตอนไปตรวจก็ลูกสาวก็บอกว่าเนี่ย แม่ติดก็เลยมาตรวจใช่ไหมครับ
ค่ะ ครับใช่ครับเพราะว่ามันมีเคสที่ปล่อยให้กลับแล้วมีคนติดทั้งครอบครัวครับ
หมายความ ว่ายังไง เออโอเค โดยทั่วไปเนี่ย ตอนที่เราเริ่มแรก ที่เป็นแม่บ้านสนามมวยครับ
เราเริ่มที่จะมี ผู้ป่วยรายเอาใหม่ถอยกลับไปใหม่
ในระยะแรกที่เรายังมีจำนวนผู้ป่วยค่อนข้างน้อยเนี่ยนะครับจะเห็นว่าเราค่อนข้างที่จะ
ให้คนไข้กลับบ้านค่อนข้างช้านะครับนั่นก็คือนิยามในการที่จะให้คนไข้กลับบ้านได้เนี่ย
คนไข้จะต้องมีผลการตรวจ ตรวจหาเชื้อในลำคอเนี่ยนะครับ
เป็นลบสองครั้งนะครับ ตรวจหาเชื้อในคอเป็นลบสองครั้งนะครับ
ในระยะหลังเนี่ยผมเข้าใจว่าเรามีความพยายามที่จะ
ในกรณีที่คนไข้อาการไม่รุนแรงแล้วเรายืนยันว่าคนไข้เนี่ยอาการดีขึ้นจนแทบไม่มีอาการแล้วเนี่ยนะครับ
เข้าใจว่าในระยะหลังเนี่ยอาจจะกำลังคิดที่จะปรับตัวนิยาม หรือว่าตัวมาตรการในการที่จะให้คนไข้กลับบ้านได้เร็วขึ้นนะครับ
ซึ่ง ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าเรากลับไปดูข้อมูลจริงๆว่าคนไข้ที่อาการน้อยเนี่ย
คนไข้ที่อาการน้อยเนี่ยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ เขาจะไม่เจอเชื้อในลำคอ เมื่อไหร่นะครับ
โดยทั่วไปเนี่ยประมาณสักสิบกว่าวันเนี่ยเขาก็จะไม่เจอเชื้อในลำคอแล้ว
เชื้อในลำคอเนี่ยหมายถึงเชื้อที่เราสามารถเพาะเชื้อได้ แล้วก็สามารถไปติดต่อกับคนอื่นได้นะครับ
แต่แต่เชื้อด้วยวิธีการที่เราตรวจในในในระยะตอนนี้มันเป็นการตรวจด้วยวิธีที่เราเรียกว่าการตรวจหารหัสพันธุกรรม นะครับ
ซึ่งรหัสพันธุกรรมเนี่ยแน่นอนว่าเราจะเจอเชื้อในลำคอเนี่ยยาวนานกว่าเชื้อที่มันยังมีชีวิตอยู่ นะครับ
ตอนนี้เรายังในประเทศไทยนี่เรายังไม่สามารถตรวจหาเชื้อที่ยังมีชีวิตอยู่ได้นะ
จริงๆตรวจได้แต่เราไม่ได้ตรวจเป็นมาตรฐานนะครับเพราะมันจะใช้เทคนิคซับซ้อนและมันจะใช้เวลานานมากนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราก็จะอยากจะนำเรียนอย่างนี้นะครับว่า ถ้าสมมุติว่าเรามีการเปลี่ยนนิยาม มีการเปลี่ยนวิธีการที่เราจะให้คนไข้กลับบ้านจริงๆนะครับ
อยากจะให้ให้ความมั่นใจระดับหนึ่งนะครับว่าคนไข้ส่วนใหญ่ที่เราจะให้กลับบ้านเนี่ยคือคนไข้ที่ไม่มีอาการแล้ว นะครับแล้วเราดูสภาพของบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเขาสามารถกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านได้โดยที่ความเสี่ยงในการแพร่โรคให้กับคนที่บ้านเนี่ยจะต่ำที่สุดนะครับ
คราวนี้ นะครับถ้ากลับไปบ้านนะครับแล้วยังค่อนข้างมีความกังวลอยู่นะครับทางการแพทย์นี่เดี๋ยวก็จะมี แนวทางการปฏิบัตินี้ออกมาให้นะครับสำหรับคนไข้แต่ละคนสำหรับคนไข้แต่ละแต่ละรูปแบบนะครับ ถ้าสมมุติว่าคนไข้ที่ให้กลับบ้านได้แล้วเนี่ยนะครับยืนยันว่าไม่มีเชื้อแล้วก็ไม่สามารถแพร่เชื้อได้
แล้ว สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ทางบ้านไม่ไม่ควรจะกังวลเลยก็คือเขาจะไม่แพร่เชื้อให้กับคนอื่นๆอีกนะครับเพราะฉะนั้นเขาสามารถกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ที่เราอย่างที่นำเรียนนะครับว่าเราตัดสินใจที่จะขยับการการให้คนไข้กลับบ้านเร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้ากลับไปบ้านแล้วเนี่ยก็คงจะต้องมีช่วงระยะเวลาช่วงหนึ่งนะครับที่คนไข้จะต้องแยกตัวเองเนี่ยอยู่ในห้อง
ต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ก็เหมือนกับการการควอรันทีนตัวเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมเข้าใจว่าวันนี้จะมีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อพิจารณาว่ามาตรฐานการดูแลรักษาผู้ป่วยนี้จะมีการปรับเปลี่ยนอีกหรือ